คุณผู้ชมคะหมอปลามือปราบสัมภเวสีปกติจะเป็นข่าวในลักษณะที่ว่าคนขอความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆหรือว่าเรื่องของความเชื่อนะคะ
แต่คราวนี้คุณผู้ชมหมอปลาโดนหมายเรียกค่ะเป็นหมายเรียกส่งไปทางไปรษณีย์เป็นหมายเรียกจากตำรวจสภ.นิคมอุตสาหกรรมที่จังหวัดลำพูนข้อหาเสพยาเสพติด
นี่ ทีมข่าวก็เลยรีบไปถามหมอปลาเลยหมอปลาบอกว่าเนี่ยได้รับหมายมาจริงๆทางไปรษณีย์จากสภ.นิคมอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูน เป็นข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการเสพยาเสพติด

ไม่มีสารเสพติดในร่างกายผมแน่นอนยืนยันว่าอยู่มาสี่สิบห้าปีไม่เคยไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้กับตัวเองเลยนะ เพราะก็มีทนายความอยู่ข้างตัวหลายคนมาโดนเรื่องแบบนี้ได้ยังไง พอเราโทรไปถาม ก็บอกว่า พิมพ์ผิด มันพิมพ์ผิดกันง่ายๆแบบนี้เหรอ มันพิมพ์ผิดกันง่ายๆแบบนี้เหรอและไอ้
ชี้แจงที่เจ้าหน้าที่ชี้แจงเรามาสองคน คือคนเซ็นหมายกับคนออกหมาย มั่วมากครับ ไอ้คนเซ็นหมายบอกว่าวันที่สิบหกสิงหาหมอปลาไปร้องเรียนตำรวจคนนี้ขอโทษครับสิบหกสิงหาผมไม่ได้ร้องเรียนสิบหกสิงหาผมไม่ได้ร้องเรียนเลยแต่เจ้าหน้าที่มาชี้แจง ว่าผมไปร้องเรียนเขาสิบหกสิงหาก็เลยพิมพ์หมายผิดดูฮะ ซึ่งมันไม่ใช่เลย คือโกหก
แบบ อะไรของพวกคุณน่ะแทนที่คุณจะแก้ไขแต่คุณกลับมาแก้ตัวแต่สิ่งที่คุณแก้ตัวมันเป็นงูรัดพันคอคุณ
หมอปลาดูโกรธมากเลยอะ
บอกพิมพ์ผิดเนี่ยนะคำตอบว่าพิมพ์ผิดมันพิมพ์ผิดอะไร
ทนายความของหมอปลาค่ะนายพิพัฒน์อายุสามสิบเจ็ดปีบอกว่าตำรวจชี้แจงว่า
หมายเนี่ยค่ะเป็นหมายเรียกผู้ต้องหา
ตัวหมายมันผิดตั้งแต่แบบฟอร์มแล้วนะคะ

ตำรวจอ้างว่าพิมพ์ผิด

มันไม่ได้อะมันยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย
เบื้องต้นทางผู้กำกับบอกว่าเดี๋ยวจะสอบวินัย

แล้วเรื่องของการกระทบสิทธิ์ของหมอปลาเนี่ย
ผู้กำกับการสพนิคมอุตสาหกรรมลำพูน
ก็เลยบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องผิดพลาดของตำรวจธุรการจริงค่ะ
มีการสั่งให้ตรวจสอบรายละเอียดแล้วนะคะ
แล้วก็แจ้งไปที่ทนายความของหมอปลาแล้ว
พรุ่งนี้หมอปลาไปค่ะ
ไปหาตำรวจเลยสพนิคมอุตสาหกรรมลำพูน
ตำรวจบอกว่าก็ดีหมอปลามาก็ดีแล้วแหละ
เดี๋ยวแถลงข่าวไปพร้อมกันเลย
โอ้โห อ้าวท่านผู้ชมครับ อืม